ไปดูอีกคลิปนึงนี่โซเชียลเขาแห่แชร์กันนะคะ
คือเวลามีคนก่อเหตุอะไรขึ้นมาแล้วมาขอโทษทีหลัง

เมาบ้างสติไม่สมประกอบบ้าง
ล่าสุดหงายการ์ดเป็นบ้าแล้วนะคะ

ผู้ชายคนนึงทั้งล็อกคอทั้งตบทั้งเตะ
จนล้มคว่ำขมัมกองกับพื้นนะคะ

ผู้ชายคนนี้เป็นบ้าทำไปแล้วไม่รู้ตัว

เนี่ยทั้งต่อยทั้งเตะไม่ยั้งเลยค่ะ

ผู้ชายเสื้อเขียวที่เป็นเพื่อนบ้านปรีเข้ามา
ตบหน้าสองทีล็อกคอตบซ้ำ

ก็ถูกเตะก้านคอซ้ำจนหน้าคว่ำลงไปกับพื้น
แล้วก็เตะแล้วเตะอีกจนต้องมีคนวิ่งออกมาห้ามเนี่ยค่ะ
คือต้องใช้หลายคนถึงจะห้ามแล้วก็เอาไว้อยู่ได้นะคะ
สุดท้ายคนในบ้านคนเสื้อเขียวเนี่ยลากผู้ชายคนนี้กลับเข้าบ้านไป
หลานชายของคุณป้านี่แหละค่ะเป็นคนโพสต์คลิปนี้ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็อยากที่จะให้แชร์ออกไปให้คนได้รับรู้พฤติกรรมของเพื่อนบ้านรายนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเพชรเกษม
ประเด็นก็คือภรรยาผู้ก่อเหตุนะคะ
บอกว่าไงรู้ไหม ผัวฉันมันเป็นบ้า ผัวฉันมันเป็นบ้า ไม่รู้เรื่องก็ตอบแค่นี้เองอะค่ะหลังเกิดเหตุนะคะ ยังไงคะ พูดสั้นๆแค่นี้ ค่ะ
ผู้เสียหายไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนภาษีเจริญ
ดำเนินคดีกับผู้ชายเสื้อเขียวชื่อว่านายพงพันธ์ผลมูลค่ะ
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานด้วยคุณดูคุณป้าสิ
นี่คือนางสมศรีสดคงวัยหกสิบแปดปีผู้เสียหายนะคะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลย่านเพชรกะเสม
นางสมศรีบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับเพื่อนบ้านคนนี้มาก่อนเลยนะ
ไม่เคยทะเลาะมีปากเสียงด้วยแต่ยอมรับว่าเธอบ่น
บ่นหนึ่งอย่างคือเม้นฉี่แมว
คือผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาเป็นเจ้าของแมว

ปล่อยให้แมวฉี่ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณค่ะ
พอป้าแกบ่นว่าโอ๊ยเหม็นฉี่แมวเท่านั้นแหละค่ะ
โดนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นดูซิหน้าตาปูดบวมคอนี่เขียวช้ำเลยอะ
แล้วทีนี้คุณป้าแกก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกว่า
ที่ภรรยาบอกว่าผัวฉันเป็นบ้านไม่จริงป้าไม่เชื่อ
แมวใครเนี่ยเลี้ยงแล้วก็ไม่รู้จักดูแล แล้วตอนนี้มันก็โผล่หน้าต่างมาเป็นชั้นสอง
ตายไปเลยมันว่าอย่างนี้แล้วมันก็ลงมาต
ตุ๊บตุ๊บเลย ก่อนหน้านี้ค่ะ เคยมีปัญหากันมาก่อนไหม ไม่ไม่มีอะไรมีแต่
เขาอะพอนั่นมอไซค์เขาจะเบิ้ลเบิ้ล
ทำอย่างนี้เขาพูดบอกคล้ายประสาทเขาบอก

ประสาทถ้าพูดอะไรแล้วมันแบบ อารมณ์ร้อนอย่างเงี้ยเขาก็เคยโดนเมียเขาว่าไม่เชื่อนะ ถ้าเป็นจิตเราจะอยู่บ้านทุกวันได้ไง ทำแอร์อะ เขาซื้อแอร์เก่ามาขายเขาว่าเป็นผู้ชายทำไมว่าต้อง
รังแก่ผู้หญิงรังแก่คนแก่ที่ไม่มีทางสู้
นี่ไงเก่งนักแหละกับเด็กคนแก่และผู้หญิงเนี่ย

รวมพยานหลักฐานรวมถึงรอผลตรวจร่างกายของผู้บาดเจ็บด้วย
แล้วก็จะต้องมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาหรือว่าเนี่ยผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้
แล้วก็แจ้งข้อหาตามกฎหมายต่อไปเพราะเนี่ยเข้าข่ายทำร้ายร่างกายแน่นอน
แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วป่วยจริงก็ต้องพาไปรักษานะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปนะคะค่ะ